มาเตือนพ่อค้าแม่ค้าสลากินแบ่งรัฐบาลนะครับ
เขามีการประกาศในราชกิจจานุเบกษามีการเพิ่มโทษ
สำหรับผู้ค้าที่ขายเกินราคารวมครั้ง
ไปขายกับคนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี แล้วก็ไปขายในสถานที่ราชการด้วย
ในพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลฉบับที่สอง

ให้เพิ่มโทษผู้ขายสลากทั้งสามแบบดังกล่าวปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทครับ
ฐบาลหมายถึงการออกสลากรูปแบบใหม่ได้
แต่ต้องได้รับความเห็นชอบจากคอรมอก่อนนะครับ
จากนี้เงินที่จัดสรรเพื่อให้จ่ายเป็นเงินรางวัล
นั้นหากงวดใดไม่มีคนถูกรางวัลให้นำเงินที่จัดสรรไว้ไปสมทบ
เพื่อจ่ายเงินรางวัลงวดถัดไปได้ แต่ไม่เกินหนึ่งงวด
โดยให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง
ก็เหมือนต่างประเทศนะที่มันแบบไม่มีคนถูกใช่ไหม
ทบไปทบไปแต่ไม่เกินงวดหนึ่งนะไม่ใช่ทบทุกงวดนะครับ
ทั้งนี้เงินที่ได้นำไปสมทบเพื่อจ่ายเงินรางวัลในงวดถัดไป
ถ้าไม่มีคนถูกอีกก็ให้นำส่งเป็นรายได้ของแผ่นดินไป
และกำหนดให้เงินที่ได้จากการขายสลากแต่ละงวดให้จัดสรรดังนี้
เป็นเงินรางวัลไม่น้อยกว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นรายได้แผ่นดิน
และไม่เกิน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารงาน
รวมทั้งค่าใช้จ่ายในการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วย

จริงแล้วการแก้ปัญหาการจำหน่ายเกินราคามันควรทำอย่างไร
คุณผู้ชมก็บอกว่าเพิ่มโทษไปก็เท่านั้นเพราะว่าจับไม่จริงจัง
เดินไปไหนมันก็เจออยู่แล้วมากกว่าแปดสิบบาทอยู่แล้ว
บางคนก็บอกว่าเนี่ยฮะไม่เคยซื้อได้แปดสิบหรอกส่วนมากก็หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบทั้งนั้นเลย
คุณผู้ชมก็ส่งมาว่าเราควรจะแก้ปัญหาเรื่องนี้
จริงจังเนี่ยต้นเหตุมันเกิดจากอะไร